คุณผู้ชมครับชุดสืบสวนนะฮะรับแจ้งบอกว่าจะมีการส่งยากัน
ก็เลยวางแผนนะครับแล้วไปแสดงตัวเข้าจับกลุ่มได้ยาบ้าไปเยอะเหมือนกันฮะ
ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดมหาสารคามนี่ครับล็อกแล้วล็อกแล้ว
เข้าจับกลุ่มนางสาวนะนางสาวชื่อว่าสิริปพัท
สอน ไม่มีโอกาสได้หนี นี่ไม่มีโอกาสได้หนีเลยนะ
นางสาวสิริปพัทรสรภูประสิทธิ์หรือว่าเต้อายุสี่สิบหกปี
ขับรถมาส่งยาในเขตอำเภอเมืองมหาสารคามจากการตรวจค้นในรถนะครับ
พบยาบ้าหกร้อยเมตรซุกซ่อนอยู่ในกล่องยายาน้ำแก้ไอยึดไว้เป็นหลักฐานแล้ว
ต่อมาเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นที่บ้านพักของนางสาวเต้เนี่ยที่กาลสิน
ไปเจอยาบ้าอีกสี่หมื่นเมตรนี่บ้านเธอนะครับ
ซุกซ่อนอยู่ในถุงปุ๋ยสีหวานสีชมพูนะครับ
แล้วก็ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าอีกทีนึงนี่นี่ถุงปุ๋ยสีชมพูที่ผมบอก
สอบสวนนางสาวเต้ให้การบอกว่าจำใจจำใจต้องค้ายาเหรอโอ้จำใจเหรอ
จำใจเพราะรายได้ไม่พอรายจ่ายนะครับต้องหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
จึงรับจ้างวางงานส่งยาบ้าตามจุดต่างจะได้ค่าตอบแทนเป็นเงินด้วยและเป็นยาบ้าด้วย
ขณะเกิดเหตุก็ขับรถเก๋งจากบ้านที่กาลสินจะไปส่งยาบ้าหกร้อยเมตรให้กับสายของตำรวจ
ตกลงขายกันในราคา สี่พันห้าร้อย บาทก็เฉลี่ยตกละเม็ดละเจ็ดบาทห้าสิบนะ
กระทั่งถูกตำรวจแสดงตัวจับกลุ่มเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหามีไว้ในครอบครอง
ซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย
ให้มันถูกยังไงก็อย่าไปยุ่งกับมันนะ
เพราะว่าเงินที่มาจากยาบ้าเงินที่มาจากยาบ้าคุณไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะคุณติดคุกครับ